แต่ยังไม่ได้หมดแค่นี้

เฮงแบบไม่พักเฮงแบบไม่หยุด

แล้วเรื่องของความเฮงแบบนี้อยู่ที่ไหน

ติดตามกันเลยกับช่วงของส่องทั่วไทย

ตามหาความเห็งกันดีกว่าคุณค่ะ

พระนครศรีอยุธยา ใช่ อายุทยา
ประชาชนนักเสี่ยงโชคเขานิยมมาที่นี่กัน

เพราะว่าที่นี่ก็ขึ้นชื่อในเรื่องของการ

ที่เขามีความเลื่อมใสสัทธาเขาก็มา

โดยเฉพาะนี่ค่ะสองสามีภรรยาคู่นี้
เขาเคยได้รับโชคเช่นกัน
จากการมาที่นี่เมื่องวดสลาก
กินแบ่งรัฐบาลออกงวดล่าสุดที่ผ่านมา

งวดนั้นผมถูกเลขท้ายสองตัว

ใช่เหมือนคุณพี่เขาแต่คุณพี่เขาเนี่ย

หลักแสนเขาถูกเลขท้ายสองตัวเหมือนคุณเลย
แล้วคุณถูกเท่าไหร่คุณชนะผมถูกหนึ่งใบ
ได้เท่าไหร่ ได้ สองพัน บาท
พัน บาท ตอนนี้อยู่ไหน ตอนนี้อยู่ไหน ตอนนี้อยู่ไหน
ตอนนี้ตอนนี้ใช้จ่ายหมดแล้ว

ถูกเลขท้ายสองตัวเจ็ดศูนย์เหมือนกัน
แต่เขารับเงินหลักแสนนะคะ

แล้วก็นำน้ำแดงมาอีกสิบแพ็คเลย

ตั้งแต่มาขอให้มีโชคเนี่ยนะ
ขอพรเรื่องของอาชีพการงานนี่นะ

พอกลับไปก็สมปรารถนาทันที

ก็เลยทำให้เขาสามารถแบบประสบความสำเร็จ

เรียกได้ว่าสมหวังดั่งตาเห็น
อันนี้คุณพี่เขาบอกนะเป็นความเชื่อของเขาสองคนนะ

ถูกทุกงวดมาสามงวดติด

เขาก็เชื่ออีกว่าเป็นเพราะบารมีของเหรียญพิธีไหว้ครูที่เขาบูชามา
ก็เป็นความเชื่อของคุณพี่เขาเหมือนกัน
แล้วก็เคล็ดลับที่สำคัญมากเลย

คุณคะคุณต้องไปตรงนี้ค่ะ

บอกเลยนะอ่างน้ำมนที่เนี่ยหลายคนว่ากันว่าศักดิ์สิทธิ์แต่แม้ที่ฉันบอกก่อนดวงใครดวง
มันอันนี้ดวงใครดวงมันจริงตาดีได้ตาร้ายเสีย
และโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม
แต่ถ้าพูดถึงคนติดอ่าง
คนติดอ่าง ดิฉันมีอีกหนึ่งคน
ที่เป็นเพื่อนกันแล้วดิฉันสังเกตว่าเขาเนี่ยติดอ่าง
ตลอดเวลาค่ะแล้วเขาก็ติดบ่อยมากติดทุกงวด
แต่เขาเนี่ยการันตีความปังแล้วเขาฝากคลิปมาทักทายพวกเรา
และแฟนๆรายการตลอดข่าวด้วยค่ะ
ขอพูดถึงนะครับพิธีกรข่าวคนหนึ่งนะครับ
คุณชื่อย่อว่าบตนะครับ
คุณไปให้ข่าวหรือพูดถึงผมว่าเฮงเฮงเชิญยิ้ม
เป็นบุคคลที่ติดอ่างนะครับกลับเรียนอย่างนี้
ว่าคุณทำกับผมได้ไงนะครับคุณบอกผมติดอ่าง
ผมติดอ่างน้ำมนต์คุณต้องพูดให้เต็มด้วย
ถ้าคุณบอกว่าผมติดอ่างเฉยเนี่ยผมเสียหาย
เพราะว่าตอนนี้หลังจากที่คุณพูดไปคนมาที่อาสม
พูดกับผมว่าไม่ใช่เฮงเฮงเชิญยิ้มแล้วนะครับ ตอนนี้ผมเป็นเฮงเฮงติดอ่างไปแล้ว
ที่สำคัญนะครับที่แฟนๆตลอดข่าวรออยู่นะครับคือตัวเลขนะครับที่ใกล้จะถึงวันรวยนี้นะ
ขอให้แฟนรายการตลอดข่าวทุกท่านนะครับมีโชคมีลาภ
เอานะเคลียร์จบนะ เฮงเฮงไม่ได้ติดอ่างนะ ก็ไม่รู้สิ จบเท่านี้เลย ค่ะแล้วใครติดอ่าง มุกมุกมันต้องรับอ๋อผมเอง เอาเหรอเขาไม่ได้ติดอ่างอย่างอื่น แต่เขาติดอ่างน้ำมนต์เพราะเขาจะประจำอยู่ที่อาสมฤาษีเนรแบบนี้ ไม่เอาไม่เล่น เออ
แต่เขาก็ฝากบอกว่าอวยพรขอให้แฟนตลอดข่าวโชคดี
ดิฉันก็อวยพรด้วยเช่นกันขอให้โชคดีทุกคนนะคะ
ให้เห็งสมคนที่เขาอวยพรให้เรา